เมื่อสองปีที่แล้ว ค่ะ ว่า เหตุเกิดเมื่อสองปีที่แล้ว
ว่ามันเป็นยังไงยังไงมาแล้วจนมาถึงสรุปว่าศาล
ตัดสิน ก็เหตุเกิดรถชนมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยาค่ะ ปี
เจ็ด ตอนสี่ทุ่ม รถชน ชนตอนประมาณสี่ทุ่มก็คือ คุณพ่อน้องตัวบังไว้นะคะแล้วน้องก็กระทบกระเทือนทางสมอง เสียหาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณแม่
เอาน้องไปส่งทางโรงพยาบาลก่อนนะคะแล้วคุณพ่อก็อยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งคุณพ่อก็ช่วย

ไอ ซี ยู มาประมาณเดือนกว่า
ว่ารุนแรงกันไปอะตอนนั้นยังไม่ได้เป็นข่าวนะคะก็คือ

แล้วก็ คู่กรณีก็เลยแบบว่าเขา
มีการไกล่เกลี่ยกันในชั้นศาลในชั้นศาล
เรานะคะว่า ตกลงให้เขารับเป็นเจ้าของไข้

ของน้อง ก็ก็คือตอนนี้คุณแม่
มีหนี้เขาประมาณล้านเก้า

ตอนนี้ก็ยังมีหนี้อยู่ประมาณล้านเก้าอยู่อะไร เป็นเป็นเป็น

ก็มีการฟ้องร้องถึง นัก
ไกล่เกลี่ยก็คือคู่กรณีเอาเงินวางประกันศาล
วางส่องแสงให้ทางแฟน ทางพ่อน้อง

แต่ตอนนั้นเราคือเรายังไม่รับเงินในชั้นศาล
ทางสองแสนที่วางให้พ่อน้องคุณแม่ไม่ได้รับไม่จดทะเบียนกัน
ก็คือเป็นคุณปู่คุณย่ารับรับออกไป
ค่าใช้จ่ายเพราะว่าน้องออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ต้องทำห้องปลอดเชื้อทำอะไรทุกอย่างใหม่ในบ้าน
จนมาถึงศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก ห้าปี
ตอนแรกห้าปีรับสารภาพลดโทษครึ่งหนึ่งเหลือสองปีห้า
ไม่เคยมีโทษเหลือปีหนึ่งจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญา
แล้วก็มีการสั่งให้ชดเชยทั้งหมดอะรวมแล้วคร่าวๆคือหกล้าน
ล้านนี่คือมีหนี้ที่เราเป็นโรงพยาบาลคือประมาณเกือบสองล้าน
แล้วก็เป็นค่าทนคุณภาพน้องอีกประมาณสองล้าน
แล้วก็มีค่า รักษาค่ารักษาพยาบาลอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ละอีกประมาณสองล้านก็เป็นหกล้าน

ต่างหาก จนมาถึงศาลชั้นอุทธรณ์ศาลชั้นอุทธรณ์

สุดท้ายมาคือ มันเรื่องค่าค่า
ยหายน้องมันจบตั้งแต่ชั้นอุทธรณ์แล้ว ก็เลยคุยกับทนายค่ะ
เรื่อง เราจะเรียกร้อง
ค่าเสียหายไปชดเชยไหมอะไรอย่างเงี้ยสรุปว่า
คือ จบที่ศาลศาลสั่ง

พากษา ษา ถูกต้อง แล้ว ตอนที่เราลงเฟซเราได้อ่านบ้างหรือยังครับ ก็มี
ยื่นขอศาลไป ชั้น ฎีกาอยู่
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เรา ได้คำสั่งมาแล้วว่าเราไม่สามารถยื่นฎีกาได้คือเราไม่ได้เราไม่
ใช่

ว่าไงบ้างอะ ทางโซเชียล

ช่วยช่วย พวกเพจดังๆอะช่วยแชร์เยอะแชร์แชร์เรื่องเยอะมากอะไรเงี้ย

ก็มีความช่วยเหลือ กับคนที่ อ่านข่าวไอ้คนที่เข้าไปอ่านข่าวที่เราลงนะคะ

แต่ก็ส่วนมากก็จะมองเหมือนกับว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเราอะเนาะ

จนวันนี้มันรู้สึกว่า มันคงมันจบแล้วไง

เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็อยากเป็นกระบอกเสียงให้ใครบ้าง

เข้าใจเรานะตอนนี้ว่าการที่มันไม่ได้รับการเยียวยาข้อที่หนึ่ง
ไม่เคยค่าเสียหายที่เราควรจะได้รับกลับกลายว่า ถ้าคู่กรณีชนแล้วไม่มีจ่าย
สุดท้ายคนที่รับกรรมเดี๋ยวพวกรับกรรม
สุดท้ายคนที่ต้อง เหนื่อยสุดๆก็คือเราอะเนาะจะพูดว่ารับกรรมก็ใช่ค่ะ

คิดว่าจริงๆมันไม่น่าเกิดขึ้นด้วยซ้ำ
ให้เลือกได้เราก็ไม่อยากจะลงสนามแข่งกับเขาหรอก
เหมือนเราลงไปแข่งอะเราแพ้ก็ไม่ได้ชนะก็ไม่ได้
จะหยุดอยู่เฉยก็ไม่ได้ต้องวิ่งอยู่อย่างนั้น

ถ้าเขาติดคุกออกมาเขา
แล้วตอนนี้น้องมีอาการแบบไหนบ้างครับ

ก่อนหน้านี้คือล่าสุดเลยก็คือน้อง

พอเกิดผลพ่วงจากอุบัติเหตุครั้งนี้ล่ะคะ

แต่พอปรึกษาคุณหมอแล้วการผ่าเราก็เลยตัดสินใจที่จะ ไม่ผ่า
รอดูผลอีกทีหนึ่งก็วันที่ หกปีหน้าคุณหมอกระดูกนัดอีกทีหนึ่งว่า
การที่สอนเราฝึกฝึกในการจับสะโพกน้องแล้วไม่ให้มันเคลื่อนมากกว่านี้ไม่ให้มันหลุดไปมากกว่านี้แล้วมันดีไหม
ถ้ามันดีอยู่ก็คือยังไม่ต้องผ่าตัด
ถ้ามันหลุดมากจนเกินไปมันก็ต้องผ่า
ตับผ่าตัดมาจะเสียเลือดมากดีกว่า
ก็ดูแล
อาการนี้พ่วงพ่วงมาจากอุบัติเหตุครั้ง ใช่ค่ะใช่